หลงวาเลนไทยใครยังไม่รู้จะให้อะไรยังไม่สายไปให้แตงโมแฟนก็ได้
เพราะแตงโมที่นี่เป็นแบบรูปหัวใจด้วยนี่
หัวใจจริงด้วย แล้วผ่ามาก็จะเป็นหัวใจสีแดง
นี่สายพันธุ์อะไรนี่เจ๋งจังเลย เออแปลกไหม
แตงโมรูปหัวใจของชาวบ้านที่บ้านหนองเจริญอำเภอร้องกวางที่แพร่ครับ
เป็นรูปหัวใจอย่างชัดเจนชาวบ้านเขาทดลองปลูกเป็นปีแรก
เริ่มออกวางจำหน่ายแล้วตั้งแต่เมื่อวานแล้วล่ะเออวาเลนไทน์
แล้วของมันยังมีอยู่ก็ไปสามารถไปอุดหนุนกันได้ครับ
นะเป็นพันธุ์แตงโมคือแตงโมที่ชาวบ้านเขาปลูกกันทั่วไปนี่แหละ
แต่ว่าเขามีวิธีการเอาอะไรเป็นรัฐแบบนี้
ให้ให้มันโตมาในรูปทรงแบบนี้มันก็จะเป็นรูปหัวใจ บังคับให้มันเป็นแบบนี้
ถูกต้องมันมีบล็อกครอบเอาไว้ตั้งแต่มันเป็นลูกเล็กคุณผู้ชม
พอมันโตมามันก็โตขึ้นตามบล็อกรูปหัวใจ
วิธีการนี้นะฮะทางด้านของสำนักงานเกษตรอำเภอร้องกวาง
เขาเป็นคนสนับสนุนเพื่อเพิ่มมูลค่าและช่องทางการตลาดให้กับชาวบ้าน
นะครับเนื่องจากว่าชาวบ้านหนองเจริญนั้นปลูกแตงโมกันมาตั้งแต่รุ่น
คุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยายมากกว่าแปดสิบปีแล้ว
มีแตงโมถึงสองตันต่อไร่
ใครสนใจแตงโมรูปหัวใจอุดหนุนได้ครับยังมีขายอยู่นะฮะ
กลุ่มเกษตรกรแปลงใหญ่แตงโมบ้านหนองเจริญอำเภอร้องร้องกวางจังหวัดแพร่
หมายเลขโทรศัพท์ขึ้นหน้าจอเป็นที่เรียบร้อยเขาส่งได้นะ
โทรไปสั่งให้เขาส่งปรายศนีย์มาให้ได้นะ
ดีจังเลยที่ร้องกวางจังหวัดแพร่ ใช่